ต้องไปที่นี่นะคะที่วัดจุลามณีค่ะ
เพราะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบเก้า มกราคม จะมีพิธีบวงสวงใหญ่
คาดว่าบรรดาคณะสิทธิ์นะคะและผู้ที่มีความเลื่อมใสสัทธา
จะไปร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
แล้วเดี๋ยวมิ้วจะเล่าให้ฟังว่าพิธีบวงสวงใหญ่ในวันพรุ่งนี้เนี่ย
จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง วัดนี้อยู่ที่ตำบลบางช้างอำเภออัมพวา
จังหวัดสมุทรสงครามนะคะวัดจุลามณีเก่าแก่มาก ครับ
อายุประมาณสามร้อยปีได้นะคะบวงสวงใหญ่ท้าวเวสสุวรรณครั้งที่สี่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

ไม่ให้เข้ามากล้ำกลายหลายคนก็เลยนิยมบูชาท้าเวสุวรรณ
เพื่อคุ้มครองและขอพรเรื่องโชคลาภด้วยนะคะ
ส่วนการกราบไหว้สักการะท้าเวสุวรรณ
สามารถจัดเตรียมของไหว้ที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ
ถ้าหากว่าใครไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานได้ในวันพรุ่งนี้
ถ้าหากจะไหว้ที่บ้านต้องเตรียมอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวไล่เรียงกันแบบนี้หน้าจอเลยนะคะ
รูปถ่ายรูปปั้นหรือมีองค์ห้อยคอค่ะ

ทูบเก้าดอกเทียนหนึ่งเล่มดอกกุหลาบเก้าดอกผลไม้มงคล

ยกตัวอย่างก็คือส้มกล้วยองุ่นแอปเปิ้ลแดงสับปะรดนะคะ
และนิยมสวมเสื้อผ้าสีแดงในการไหว้
ส่วนคาถาบูชาท้าเวสสุวรรณฉบับย่อนะคะ

ก็คือจะสวดสามจบเจ็ดจบหรือเก้าจบก็ได้นะคะ
ทีนี้ค่ะทางวัดจุลามณีโพสต์เตือนภัยนิดนึง
มันมีมิจฉาชีพค่ะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ
ใช้ภาพวีดีโอถ่ายบรรยากาศในวัดจุลามณี

ในลักษณะที่ว่ารับดูดวง

เนี่ยแล้วก็แชร์กันในโลกออนไลน์คุณผู้ชมค่ะ
ทางวัดจุลามณีบอกว่าไม่เกี่ยวกับวัดเลยนะคะ
นี่คือการหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อ
และเข้าใจวัดในทางที่ผิดค่ะ

สมัยนี้นี่มาหลายรูปแบบมากนะฮะ